แต่ถามว่าหนักอยู่ไหมก็ยังหนักอยู่ เพราะว่าที่ผ่านมาเรารายงานอุบลกันแบบตลอดต่อเนื่อง หนัก อยู่
กู้ภัยใจเพชรค่ะพี่ท็อปพี่ไทย เดี๋ยวไปดูนะมันมีเหตุการณ์เซอร์ไพรส์เพราะอะไรรู้ อืม
ไหมพี่ไทยเอกพันธ์เอาเงินเป็นฟ่อนล้านหนึ่งอะ

มอบให้กับพี่บินนั่นแหละให้เอาเงินก้อนนี้
ไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม

วันนี้อยากจะบอกว่าวันนี้มาเนี่ยไม่ได้มาไม่ได้มามาช่วย

พอดีว่าไปขายทะเบียนรถได้
ไอ้สองมอม้ากอไก่สองไก่ม้าเออสอง
กไก่มม้าเก้าเก้าเก้าเก้า อ่า

ตอนนั้นประมาณสี่ปีซื้อมาหกแสน

นะครับนี่นะครับหนึ่งนะ
บาทโอ้ย น้ำตามาน้ำตามาน้ำตา นี่ไง
คือหนึ่งล้านบาทสดๆ

ยกมาทั้งปึ้งทั้งก้อนเลยเป็นเงินเป็นฟ่อนแบบนี้ค่ะ

เงินหนึ่งล้านบาทมันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
นี่แหละแล้วก็ที่พี่ไทยบอกไง
ว่าเงินนี้ได้มาจากการขายทะเบียน

เวลาผ่านไปเนี่ยเอาทะเบียนนี้ไปขายได้ล้านหนึ่ง

เอาเงินนี้ไปใช้ช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมที่อุบลค่ะ

พี่บินนะทีมงานนะที่บอกว่าน้ำตามาน้ำตามา

ไม่ได้มีการบอกเอาง่ายคุณผู้ชมเซอร์ไพรส์แหละเอาเงินมามอบให้
พี่ไทยเอกพันธ์เนี่ยนะบอกว่าเงินก้อนนี้

เก้าเก้าเก้าเก้า เคยประมูลแล้วมาขายตัดสินใจว่า
จะเอาเงินมาเซอร์ไพรส์พี่ชาย

ปกติอะพี่บินจะเอาตังค์ไปแจกเอาเงินสดไปแจกเลยให้แบบหลังละพัน
หลังละพันแล้วนี่ก็ตั้งใจเหมือนกันจะไปช่วยชาวอุบล
แจกหลังละพันทั้งหมด หนึ่งพัน ครัวเรือน
เพราะว่าแหมพี่ท็อปพี่ไทยลงพื้นที่

โอ้โหพี่เบิร์ตเราสองคนดอมกับพี่น้ำแข็งรออยู่นะ

ขายได้เท่าไหร่ ถ้าเกิด เอาไปขายได้เท่าไหร่ เฮ้ยทะเบียนรถพี่ไม่สวย

ขายรถเลย หรือบ้านก็ได้นะ คือ ทะเบียนรถพี่
รถชนปั๊บเขายังขับหนีเลยนะ
เนี่ยคุณผู้ชมได้เห็นภาพแบบนี้
แล้วมันก็เป็นความตื้นตันใจแล้วก็เป็นภาพความน่ารัก
แต่เราพาไปดูหน่อยสถานการณ์น้ำท่วม
หลายพื้นที่เลยอุ้ยยังติดเกาะอยู่เลยดูสิ
คือรถที่วิ่งผ่านตรงนั้นวิ่งได้แต่ว่า ข้าง เห็นไหม อื ม
แล้วมองนู้นเลยไปเป็นน้ำท่วมสุดลูกหูลูกตาค่ะ
โอ้โหท่วมทั้งนั้นเลยนะ ใช่ค่ะนี่จะพาคุณผู้ชมดู
เป็นปฏิบัติการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศค่ะ
เกิดขึ้นในพื้นที่คือหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลวารินชำราบ
ต้องลำเลียงคุณยายคุณยายเนี่ยเป็นชาวบ้านท่าลาศค่ะ

หมอต้องใส่ท่อช่วยหายใจขึ้นฮอมามาลงสนามบินอุบล
แล้วส่งตัวคุณยายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ซึ่งการส่งต่อทางอากาศในพื้นที่อุบลเนี่ย
เราเห็นภาพแบบนี้ค่ะในช่วงน้ำท่วม
มันสัญจรทางถนนลำบากจริงนี่รอบที่สามแล้วนะ
เพราะว่าสองครั้งก่อนหน้านี้ที่มีการเอาคนป่วยขึ้นฮอแบบนี้
ก็เป็นผู้ป่วยโรคหัวใจ เออ เนี่ยค่ะมัน ติดเกาะไปหมดอะอื ม แล้ว
คนอุบลนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ใช้ชีวิตยากลำบากครับ
ต่อให้น้ำท่วมแต่งานยังต้องทำไง

รอขึ้นเรือจะพาข้ามน้ำท่วมไงไปทำงานในตัวอำเภอเมือง

ขณะที่เส้นทางถนนเป็นยังไง
ดูถนนหน่อยรถติดหรือเปล่า
จะเหลือแล้วคุณผู้ชมฮะยาวหลายกิโล
ทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นไม่ต่างกัน
เพราะว่าหลายเส้นทางน้ำท่วมหมดเลยอะ
ก็จะเหลือเส้นทางให้ใช้ไม่กี่สายครับที่จะใช้เดินทางได้

ก็ต้องเสียเวลาไปกับการเดินทางเยอะเลยนะ
เพราะในพื้นที่ยังมีน้ำท่วมกันอยู่ครับ
วารินชำราบยังน่าเป็นห่วงอยู่นะฮะ

มีรถอะไรทางราชการพอจะไปช่วยเหลือ สนับสนุน เขาได้ไหม เออเนาะ